ต้องบอกว่าช่วงนี้หน้ากากอนามัยก็หายากคุณผู้ชม
เหมือนกับอาม่าวัยเจ็ดสิบหกปีชาวราชบุรีคนนี้ค่ะ
อาม่าเนี่ยลงทุนตัดหน้ากากอนามัยใส่เองไม่พอ
เหลือไปแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านแถวนั้นอีกด้วย

ต้องใช้คำว่าเย็บต่อไม่รอเดินหาแล้วนะอาม่าเหนื่อย

อาม่าเย็บเองเลยอาม่าคนนี้ชื่อว่าอาม่าจุไรศรีดุลสิรินะคะอายุเจ็ดสิบหกปีแล้ว ครับ
อาม่าเนี่ยเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่ในตำบลปากแร็ดอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
อาม่ากำลังนั่งตัดเย็บเนี่ยเย็บจักรถีบจักรกันไปแบบนี้เลย
หน้ากาก อนามัยแบบ ที่อาม่า ทำเนี่ย เป็นหน้ากาก อนามัยแบบผ้าสอง ชั้นนะตอนแรกไปซื้อเขา ก่อนอัน หนึ่งยี่สิบบาทก็เลยเอ๊ะ
แล้วก็ทำแบบพิถีพิถันคุณเห็นไหมแล้วทำเพื่อเก็บเอาไว้ใส่เอง
เพราะว่าช่วงนี้มันหาซื้อยากใช้แบบผ้ากันไปก่อนได้แล้วนอกจากเอาไว้ใช้เองแล้ว
นำไปแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านด้วย เอาไปแจกฟรีให้กับเพื่อนบ้าน เดี๋ยวนะเอาไปแจกเหรอ
รวมไปถึงบุคคลที่ต้องการหน้ากากอนามัยแต่ว่าหาซื้อไม่ได้
เนื่องจากว่าของขาดตลาดนะคะ นับถือน้ำใจของอาม่าจริงๆเนี่ย สุดยอดนับถือน้ำใจอาม่า
เดินจักรเองเนี่ยทีละนิดทีละนิดเนี่ยค่ะอาม่าบอกว่าอยากจะให้หน้ากากเนี่ย
เป็นอาวุธป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิดสิบเก้าตอนนี้ครับอาม่าเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยนะ
มีอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วก็ทำเย็บเสื้อผ้าแบบนี้ขายมาสี่สิบปีแล้ว
ตอนหลังที่มีการแพร่ระบาดเชื้อโควิดสิบเก้าทำให้รู้สึกว่าอาม่ากลัวจังเลย
เพราะว่าปัจจุบันอาม่ากับอากงเนี่ยอยู่ด้วยกันสองคนอากงก็อายุเจ็ดสิบห้าแล้วอาม่าก็เจ็ดสิบหกแล้ว
ซึ่งผู้สูงอายุก็มีแนวโน้มที่จะติดโรคโควิดสิบเก้าได้ง่ายด้วย

เพราะฉะนั้นอาม่าก็เลยพยายามที่จะซื้อหาหน้ากากอนามัยแต่ว่ามันหายากอะคุณ
มันเป็นที่ต้องการของตลาดถูกไหมหาซื้อไม่ได้ขาดตลาดเหลือเกิน
อาม่าบอกไม่รอแล้วไม่หาแล้วนำผ้าที่เหลือจากการตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ
เย็บเป็นหน้ากากอนามัยใส่เองซะเลย

ตอนแรกเนี่ยทำเพื่อต้องการเอาไว้สวมใส่เองภายในบ้านกับอากงสองคน
แต่พออาม่ารู้ข่าวดูข่าวไทยรัฐทีวีเยอะนะ
ก็อาม่าบอกว่ามีคนมาขอซื้อกันเยอะมากเลย
อาม่าก็เลยใช้เวลาว่างจากการตัดเย็บหน้ากากอนามัยเพิ่มขึ้นเรื่อย
เพิ่มขึ้นคืออาม่าว่างอยู่แล้วอยู่บ้านก็ตัดจากให้ใส่เอง
ตัดเพิ่มขึ้นเย็บเพิ่มขึ้น
แต่พอคนมาขอซื้ออาม่าบอกเลยว่า ไม่ขาย นะจ๊ะ เป็นแบบม้วนก็ไม่มีแล้วครับ
แต่ว่าอาม่าแจกให้กับเพื่อนบ้านในชุมชนเอาไปเลยฟรี
แล้วตอนนี้อาม่าแจกไปแล้วกว่าร้อยชิ้นนะคะ
สุดยอดเลยค่ะ ต้องปรบมือให้อาม่าจริงๆอะ
คืออาม่าบอกว่าถึงแม้ว่าสิ่งที่ทำมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร
แต่อาม่าภูมิใจมากที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือคนอื่นในช่วงที่เกิดภาวะวิกฤตกันแบบนี้
อยากให้คนไทยทุกคนทั้งประเทศมีกำลังใจในการต่อสู้กับวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
หันมาใส่ใจให้กำลังใจกันมากขึ้นช่วยเหลือ ซึ่งกัน และกันนะคะค่ายางห้าบาท
เพื่อประเทศของเราจะได้ ผ่านพ้นวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะจ๊ะ เป็นไป ได้ยังไง
เห็นแบบนี้แล้วบอกเลยใจอาม่าใหญ่มาก

ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งมุมเป็นมุมที่ดีในวิกฤตแบบนี้ที่เราได้เห็นน้ำใจของคนไทยด้วยกันนะ แล้วก็ไม่ใช่